ท่านเลย ขออนุญาตพูดคุยกันหน่อยอันนี้ใช้ไม้นี้เลยฮะ อ๋อพลังประชารัฐโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สกลที นะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ส่งกี่เขตนะพลังประชารัฐ ครบเต็มเลย สวัสดีครับ สามสิบสาม เขตเต็มครับผม ครบแน่นอน
คราวที่แล้วได้สิบสองคน คราวนี้ฮะ โอ้โหสิบสองบวก ถึงสามสิบ ครับ สิบสองบวกค่ะ
สามเต็มไหม อาจจะ หวังว่าเนี่ยค่ะหน้าตาอย่างนี้ เต็มแก้ว ถ้าได้ก็ดี ทำไม
เมื่อสักครู่นี้นั่งรถเมย์มา ฮะก็มา
ก็อยากเข้าสู่ธีมเพราะนี่เป็นหนึ่งนโยบายของพลังประชารัฐ
ที่เราอยากจะมีรถเมย์เนี่ยไปไปคอยเกี่ยวคนตามหมู่บ้านตามชุมชนเข้าขนส่งสาธารณะแบบอื่น

ก็คือทุกคนเห็นตรงกันนะฮะว่ามันต้องไปสู่รถไฟฟ้าแล้วนะครับ
คุณสกลทีครับ ประสบการณ์จากการลงเลือกตั้งผู้ว่ากทมมา
จะเอามาใช้กับสสแบบแบ่งเขตของพลังประชารัฐได้ยังไงบ้างฮะ
ช่วยได้แน่นอนครับเพราะว่าคือการบริหารท้องถิ่นมา
มันรู้อยู่แล้วว่ากรุงเทพที่มันไปไหนไม่ได้
เพราะว่าขาดงบประมาณขาดการสนับสนุนที่ดีพอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพลังประชารัฐเป็นรัฐบาลเนี่ย
ตัวจุดอ่อนต่างๆเนี่ยทางลุงป้อมท่านช่วยเต็มที่แน่นอนครับ

ไม่ลงไม่ได้ลงใช่ไหมตอนนั้นบอกไปแล้วใช่ไหมเพราะ

ทีนี้ในส่วนของกทมเนี่ย หลายคนก็ออกจากพลังประชารัฐไป
ไปอยู่พรรคอื่นก็เยอะตรงนี้เราทำยังไงฮะ

คนที่ได้ทั้ง สิบสอง คนเนี่ยก็คือเป็นคนใหม่ทั้งหมด
คือคนกรุงเทพผมว่าด้วยกระแสด้วยหลายอย่างเนี่ย
พร้อมที่จะให้โอกาสคนใหม่ๆแล้วเราก็นำเสนอคัดเลือก
บุคลากรที่ดีมาผมคิดว่าครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง
ที่ก็คนกรุงเทพก็คงจะให้โอกาส
เพราะว่าสนามกรุงเทพมันไม่มีใครที่จะมีบ้านใหญ่
หรือว่าจะผูกพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดโอกาสให้กับทุกคนเสมอ

นโยบายหลักของพลังประชารัฐในพื้นที่กรุงเทพในกทมเนี่ย

ครับของเรามองภาพใหญ่นะก็คือกรุงเทพ สามร้อยหกสิบ องศา
ผมมองว่ากรุงเทพมันหนาแน่นมาก
รอบๆกรุงเทพเนี่ยนครปฐมสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานี
ฉะเชิงเซามันต้องพัฒนาให้ให้ไปด้วยกัน
แล้วให้คนเนี่ยไม่ต้องมากระจุกอยู่ตรงกลาง
แล้วก็คือเรื่องขนส่งสาธารณะที่มีอยู่แล้วต้องเพิ่มให้มากขึ้น
รวมถึงขนส่งสายรองอย่างที่เรานั่งรถบัสมา

เพื่อที่จะเอาคนเนี่ยมาจากบ้านไม่ต้องใช้รถส่วนตัว
มาขึ้นรถขนส่งสาธารณะให้ให้ให้ง่ายขึ้นครับ
เรื่องของขนส่งสาธารณะจะมาขึ้นเดินจะมาขึ้นรถตรงริมถนนนะฮะ
กับสถานการณ์ของกรุงเทพมหานครเรื่องฝุ่น ด้วยอะไรด้วย คือคือการแก้ ปัญหา

ซึ่งท้องถิ่นอย่างกรุงเทพทำอย่างเดียวไม่ได้

อย่างที่ผมบอกคือว่าทำยังไงให้คนใช้รถส่วนตัวให้น้อยลง
ก็คือการมีรถบัส อี วี หรือว่าการมีระบบรางให้มากขึ้น
มีขนส่งสายรองมาช่วยมันเป็นการตอบโจทย์
เพราะฉะนั้นถ้าคนมันสะดวกที่จะใช้รถสาธารณะ

เราอยากจะไปถึงจุดนั้นให้ได้ครับ
สาธารณะอันนี้ชาวบ้านเขาฝากมา

ก็ราคานี้ทำไมมันจ่ายซ้ำจ่ายซ้อนแล้วจ่ายแพงเหลือเกิน

เรื่องราคาเนี่ยมันต้องดูทั้งระบบนะครับ
คือผมเห็นหาเสียงกันยี่สิบบาทตลอดสายเนี่ย

ค่าแรกเข้าของรถไฟฟ้าเนี่ยสิบห้าบาทแล้ว
คิดดูนั่งจากคูคศไปสมุทรประการ

มองว่าราคาอยู่ที่ระดับ สี่สิบห้าสิบ บาท

ปัญหาหลักของกรุงเทพที่พลังประชารัฐคิดว่า
ควรจะแก้ไขแบบอันดับต้นเลย

คือว่าถ้าเราสามารถทำให้เมืองรอบๆเนี่ยมันให้คนกระจาย

แล้วเราก็พัฒนาด้วยกองทุนประชารัฐพัฒนา
ไอ้สามแสนล้านเนี่ยทำให้ย่านต่างๆมันเจริญไปด้วยกัน
คือคนก็ไม่ต้องมากระจุกอยู่ตรงเมืองชั้นในถูกไหม
ก็คือเอาไว้เดินทางมาทำงานมาอาศัยข้างนอกได้

ถ้ายังไง เหรอฮะนี่นี่ครบสามสิบสามเขตไหมครับเนี่ยอยู่ ครบครับ
วันนั้น สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณฟิล์มลงลงเขตไหนนะฮะขออนุญาต
สวนหลวง วันนี้อยากได้หมายเลขอะไรฮะเนี่ย
เดี๋ยวรอดูว่าออกมาจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ

ถ้าบิ๊กป้อมมานะฮะเราอาจจะได้ คุยสักทีหนึ่งครับ